ไหนอะเช็ดโดเอา
My god เร็ว

ร้านนี้เมอแรงพี่ต้องกินเค้กเขาพร้อมกับมะนาว

ครับผมพี่ขาปากขาวมากครับตอนนี้

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาเว้ย

ร้านนี้ดูท่าทางจะไกลกันมาก เออ

ชนะเห็นเห็น ไปแล้ว เนี่ยก็ไปทางตามทางนี้แหละค่ะ

ทำนี้นะ อ้ำอ้ำอ้ำคุณพ่ออ้ำอ้ำตึงมาแล้วได้ไหมคะตึงตึงตึงตึง เอ๊ ไปค่ะ รถ ไป

ไปเร็ว ใกล้นิดเดียวเองอะ

เฮ้ย ไม่ไกลหนึ่งนาทีเฮ้ยเลี้ยวขวา

ขวาขวา เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
มาแล้วครับเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับ ไม่ต้องรอพี่ไม่ต้องรอ

ร้านที่สอง ร้านเชดโดซูชิคอตเทจ
ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เน้นเสิร์ฟเมนูอาหารญี่ปุ่นในสไตล์ฟิวชั่น
ด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่และมีคุณภาพดี
รับรองว่าใครที่รักอาหารญี่ปุ่นได้แวะมาลองเมื่อไหร่ติดใจแน่นอน
ตัวร้านออกแบบในธีมโรงนาชนบทของอังกฤษ
ให้บรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองอย่างมาก
และเมนูที่เลือกมาให้ทั้งสองทีมได้ทานในวันนี้ก็คือ
เมนูเซ็ตข้าวปั้นรวมปลาดิบ
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สามพัน บาท
จึงได้เมนูเซ็ตข้าวปั้นรวมปลาดิบ

นี้ ให้วนทำไม ทำไมเขาให้เราขับรถล่ะ เขาไม่ได้ให้ขับเขาให้ดูแผนที่
โอ้ยดีว่ะดีว่ะดีว่ะดีว่ะ ดีว่ะดีว่ะ ไปเลย ไปร้านอยู่ไกลมากอะ ดีดีดีดีอร่อย เจมส์กำลังจะกินหัวเขาแหละ ผมอยากจะพูดว่าการ

ไม่ต้องขับก็ได้ เข็นมาก็ได้
รถเรานั่นสบายมาก

ก็จะได้เป็นเซต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับครับค่ะ

ทีมคุณเจมส์วางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
จึงได้เมนูเซ็ตข้าวปั้นรวมปลาดิบ
จำนวนหนึ่งเซตและอีก สามส่วนสี่ เซต

อิตาลากิมัส

หืม ยังไงพี่ยังไงยังไงพี่

ไหวไหมคะ

นี่คุณเดี๋ยวถ่ายรูปไปโชว์เมียก่อนนะ

ดีดี เป็นไงดีไหม?

ข้าวหน้าปลาไหลแบบ perfect สดมาก

มันทำเป็นคุยคุยคุยไปฮะมันถ่วงเวลามันจะไม่กิน

วาซาบิเข้าเข้าจมูกพี่ถอนหายใจ

เฮ้ย รถมาสด้าของพี่พี่สองคนทำไมจอดตรงนั้น

โอ้โห

ไม่ตก

แต่การที่กินเยอะแล้วดมตดพี่ก๊อฟไปด้วยเนี่ย

มา ชนกัน หนึ่ง ไปไปไปไป เร็วไป ไป เฮ้ย
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย ทำที่ยังอะ

มัวแต่ชนซูชิอะ แกพุงฉันมันเก็บไม่อยู่แล้วนะ ฉันจะต้อง
เติมลิปแล้วตอนเนี้ยกินไปหมดแล้ว ปากหลุด ปากหลุดใช่ไหม